แอนจักรพงศ์ กับนวัดนี่เขาก็เป็นคู่เสียกันอยู่แล้ว
แต่ล่าสุดนวัดเนี่ยอาการไม่ดีพูดเลย
เนื่องจากว่านางก็ลงปอด

นั่งคุยคุยกับนางก็คุยกับนางอยู่ว่าอะไรยังไง
ฉันก็เลยถามนางตรงว่าพี่นวัด เธออุบาทหรือเปล่าวะ

ไหมล่ะเขาก็มีคำตอบของเขาเดี๋ยวรอให้เขาหายแล้วออกมาพูดเองแต่คนตอนนี้คนทุกคนบอกว่าอ้าว
ไม่ยอมฉีดวัคซีนก็เลยเชื้อเนี่ยก็ค่อนข้างจะลงปอด
ก็ค่อนข้างจะหนักก็ทุกอย่างให้นางออกมาตอบของนางเอง
ว่าคืออะไรก็คือตัวฉันเองเป็นคนรู้จัก
แต่ผมว่าเรื่องนี้มันไม่จบง่ายหรอก เพราะว่าในมุมของคุณนวัดก่อนนั้นเนี่ย อืม
ก็มีการออกมาพูดแล้วถูกไหมพูดถึง คุณแท็กคุณตุ๊กกี้ แล้วก็คือ บุ๊กโกะค่ะ อืม บุ๊กโกะ
ว่าในสิ่งที่ทั้งสามคนลงไปเนี่ยหมายถึงตัวเขาหรือเปล่า
ถ้าออกมาเนี่ยคุณนวัดก็อาจจะต้องมาชี้แจงข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ในมุมคุณนวัดเองนะแล้วในมุมของทางทั้งสามคนเนี่ย
เขาก็ต้องมีข้อมูลในการชี้แจงข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
คราวนี้เดี๋ยวจะได้รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น แล้วเขาแล้วเขาหมายถึงกันและกันแล้วเหรอ
หมายว่ามันคงเป็นใครไปไม่ได้หรอก คือฉันคุยกับนางนางก็แบบว่าเหนื่อย
อืมคุยนางคุยมาสามรอบแล้วอืมเนี่ยก็ตอนแล้วกับคุณแอนเขา

ในกรณีนวาดหรือนายเพชรปลอม

เธอรายการ นะที่แสดงความกลางในการแพร่ เพชรปลอมได้ไง
กระจายเชื้อไปหลายแห่งทั่ววงการ

เอกกี้มะตูมนะฮะ
ปินดาราคนไหนแสดงความไม่พอใจโดยไม่ได้ใช้คำหยาบคายอะไร
ไม่ต้องกลัวแสดงจุดยืนของคุณนะคะ
ดิฉันพร้อมสนับสนุนโอบอุ้มและเป็นตัวแก่นำในการดำเนินคดีทางกฎหมายกับนายเพชรปลอม
หากมีการระรานพวกคุณทั้งการกระทำหรือวาจาจงกล้าพูดในสิ่งที่ถูกต้องและด้วยเหตุผล
และก็ใช้วิชาวิธีปัญญาชนดำเนินหน้าในชีวิตการงานนะคะแอนจักรพงศ์

ก็ต้องรอคุณนวัดก็ออกมาพูดแต่สิ่งหนึ่งที่คุณนวัดพูดใช่ไหมว่าหนึ่งเขา
ฉันก็ถามพี่นวัดพี่นวัดรู้มาก่อนใช่ไหมว่าโกติติดอันนี้ถามจริง
เขาบอกว่าตอนนั้นผลโก๊ะยังไม่ออกอันนี้สิ่งที่เขาพูดนะแต่
ก็ต้องให้นางออกมาพูดเพราะว่าตอนนี้คนหลายคนก็ต้องการฟังคำตอบจากนาง
ว่าถ้าสมมุติเอาจริงตามหลักถ้ารู้ว่าเขาติดปุ๊บเราต้องกักตัวเลย
ทันทีทันทีเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เขามารู้ตอนที่เขาถึงสตูดิโอแล้ว
เนี่ยก็คือตอนนี้สองคือเอาพูดตรงผมได้คุยกันแทบจะทุกคนแล้ว
แต่ละคนน่ะพูดข้อเท็จจริงไม่ตรงกันอืมตอนนี้ข้อเท็จจริงไม่ตรงกันคือ
แต่ผมเองขออนุญาตไม่ไปก้าวล่วงในมุมพี่นวัดแล้วกันรอแกเสร็จแล้วแกออกมาพูดเอง
แต่ในมุมของคนอื่นที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยเนี่ยนะฮะ
มันก็มีข้อเท็จจริงบางอย่างในมุมของพวกเขานะในมุมของพวกเขานะ
เขาพูดอย่างนั้นเลยว่าสิ่งที่เขาเห็นสิ่งที่ได้รับรู้
หรือแม้กระทั่งในสตูดิโอที่ได้เห็นว่ามันคืออะไรบ้าง

คือไม่ได้ใส่แมสเอ่อแล้วก็เหมือนแบบเอ่อจนกระทั่ง

อย่างเงี้คือมันจะมีเรื่องราวอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นนะฮะ
รวมไปถึงเรื่องราวของไทม์ไลน์นะฮะว่าคุณนวัดเนี่ย
รับรู้เรื่องมาก่อนหน้าวันที่สามสิบหรือเปล่า

คุณนวัดก็ต้องออกมาพูดคือพี่นวัดออกมาก็คงจะพูดแหละว่า
เขารู้วันไหนแต่ตอนนี้ที่เขาพูดก็คือเขารู้วันที่สาม

เขาพูดแบบนั้นแต่ในมุมกลับกันก็ต้องไปดูว่าอีกฝั่งนึงเนี่ย
นะฮะคือเขาก็ต้องมีหลักฐานเหมือนกันว่า
พี่นวัดเนี่ยรับรู้เรื่องมาตั้งแต่วันไหน
ถ้าเกิดรับรู้เรื่องตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าหรือยี่สิบแปด

เอาไว้ออกมาแล้วเดี๋ยวคงต้องมาเคลียร์ว่าเรื่องนี้มันคือเกิดอะไรขึ้น
ในสังคมเพราะมันเริ่มเป็นประเด็นเกิดขึ้นเหมือนกันไง